ส่วนช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวในกระแสที่สร้างความฮือหาสร้างความสนุกสนานกันนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วอ้าวนวดกรามให้ดีแล้วไปสนุกกันในช่วงตลอดข่าวขำ
ช่วงตลอดขอนขอน ตลอดขำวันนี้ว่าในเรื่องของกระแสกันหน่อยล่ะครับ
กระแสแรกก็คือเรื่องของกล้วยด่างที่กำลังมาแรง
จนเป็นที่หมองปลายหมายปองของใครหลายคนไม่เว้นแม้แต่เธอคนนี้
เจอกล้วยด่างแล้วมีกำลังลงแล้ว
กล้วยด่างนะครับกล้วยด่างกล้วยด่าง

เอาเร็วๆเจ้าของมาเร็วๆมึงแล้ว
เบลเจ้าของมาเร็วๆมึงเร็วเร็ว

โอ้โห

หกเขมรตีลังกาไม่เป็นท่าเลยทีเดียวล่ะครับ
แต่ช้าแต่ขอดูภาพรีเพย์กันสักหน่อย
เพราะต้นกล้วยนี้เนี่ยมันคุ้นนะ
โอ้แม่เจ้าเมาแจ้เฮ้ย
นั่นมันไม่ใช่กล้วยด่างสักหน่อย
มันคือกล้วยธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ
อ้าวแล้วที่ไปดึงไปงัดอยู่ตั้งนานเนี่ย

งานนี้ตัวใครตัวมันฉันไม่เกี่ยวล่ะครับ
อีกหนึ่งเรื่องที่กำลังเป็นกระแสเช่นกัน
นั่นคือก่อ นั่นก็คือการเรียนการสอนออนไลน์
ที่ทำไมทำไมถึงเป็นแบบนี้

พอครูถามเข้าใจนี้ครับ นักเรียนก็หายกันปบปบปบปบ หนูเข้า

ตอนเช็คชื่อเนี่ยคุณลูกศิษย์ก็พร้อมเพลียงเรียงหน้ากันอยู่ดีหรอกครับ
กลิบกลิบกลิบหายไปไหนหมดกันล่ะครับคุณลูกศิษย์ครับ
บอกได้คำเดียวว่านอกจากทอทหารอดทนแล้วเนี่ย
คุณครูก็ต้องอดทนด้วยนะ
ถ้าทนไม่ไหวก็พักเถอะครับ
นาฏยศัพท์ภาษาท่าและการตีบทนะครับ

เบื้องต้นนะครับจะแบ่งประกอบไปด้วย
การจีบกับตั้งวงนะคะ
จีบเราจะใช้นิ้วโป้งจรดกับข้อต่อแรกของนิ้วชี้

เรียกว่า

ไอ้เราก็นึกว่าสอนจริงอะไรจริง
แบบนี้ก็ได้เหรอเฮ้ยอ้าวไม่ไหวแหละดูออกคลิปก่อนหน้า

นี้เนี่ยครูของีบ
เฮ้ยของเงียบบ้างไม่ว่ากันนะครับ

ก็ถือเป็นสองเรื่องสองกระแส
ที่มาแรงแซงทางโค้งในตอนนี้
ทั้งเรื่องกล้วยด่างและเรื่องการเรียนการสอนออนไลน์
ชาวติ๊กต๊อกเขาทำคลิปสนุก
มาให้เราได้ตีตามกันนั่นเองล่ะครับ
ป๊อปหนูเข้ามาก่อน
เดี๋ยวครูถามง่ายๆลูก
อ้าวเรื่องการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยก็

ใช่แล้วค่ะคุณครูเดี๋ยวนี้ต้องงัดไม้เด็ดแบบนี้แหละ
จริงต้องหากลยุทธ์เพื่อจะให้นักเรียนนักศึกษาสนใจนะ
ไม่อย่างนั้นยากนะแล้วเห็นใจนะ

เด็กจะยังไงลำตามครูอยู่บ้านเหรอ
ไม่มีใครมาช่วยดัดมือใช่ไหมคะ อย่างเด็กผมเด็กโคงอย่างผมยุคนั้นสมัยนั้นขนาดเรียนในห้องเรียนนะยังแอบหนีเรียนเลย ใช่ไหม โอ้โหแล้วถ้าเรียนออนไลน์ ต้องสืบหลับ